ท่านผู้ชมครับติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับ
เดี๋ยวผมคุยกับลุงพลทนายตั้มแล้วก็หมอปลานะฮะ

แต่ว่าตามความคืบหน้าคดีนี้ก่อนนะครับเมื่อวานนี้ใครเห็นภาพที่เกิดขึ้นที่ริมถนนแห่งหนึ่ง
แถวท่ายางเพชรบุรีเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันโหดเยี่ยมเหลือเกิน
ใช่ค่ะ รถคันนี้นะฮะ สีนี่เด่นชัดมาก
เขาจอดนะฮะแล้วมีข้างหลังจอดอยู่คันนึงจังหวะแหม มุมมันของกล้องพอดีนะ
มีเสาบังด้วย คนขับรถคันหน้าเนี่ยเดินลงไปเนี่ย
ไปทางฝั่งของคนที่นั่งอยู่คู่คนขับข้างหน้า นะฮะแล้วไปยิงใส่เขานะครับ ค่ะ
ก่อนที่ภรรยาของคนที่ถูกยิงเนี่ยซึ่งเป็นคนขับรถ
จะขับรถฉีกหนีไปนะฮะ นี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้ที่เป็นสามีที่นั่งอยู่บน เบาะนั่งคู่กับคนขับเนี่ยเสียชีวิตนะฮะ
ใช่ค่ะภรรยาเป็นคนขับแล้วก็พอฉีกหนีไปแป๊บนึง
ก็ไปจอดอยู่ข้างทางนะคะนี่ค่ะไปจอดไว้แบบนี้
เพราะว่าสามีที่นั่งข้างนี่ค่ะเสียชีวิตอยู่ที่เบาะนั่งข้างคนขับ
ซึ่งเธอบอกว่าเธอก็เห็นชัดเจนแหละมือยิงคือใคร
ใช่ค่ะแล้วเธอบอกว่าตอนแรกเห็นรถของมือยิง
ยังคิดในใจเลยว่าเอ๊ะรถสีแปลกสีแบบวัยรุ่น
นึกว่าเป็นวัยรุ่นแต่พอลงมาจากรถแล้วมาก่อเหตุ
โอ้โหตัวภรรยาบอกจำได้รู้เลย
เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ที่เดียวกันนี่แหละ
นี่ฮะเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้นะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายนะฮะ
มกราคมนะครับในท้องที่สพท่ายางนะครับ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจพร้อมกับชุดพิสูจน์หลักฐาน

รถคันนี้นะฮะไปจอดอยู่ที่หน้าร้านขายปุ๋ย
แถวแถวริมถนนสายชลประธานแก่งกระจานนะครับ
ในพื้นที่ตำบลท่าแรงอำเภอท่ายางนะฮะ

ชื่อว่านายจันทีสุวรรณพันธ์อายุห้าสิบปี
เขาเป็นพ่อค้าขายน้ำเต้าหู้นะฮะ
ถูกยิงด้วยปืนขนาดสิบเอ็ดมมนะครับ
กระสุนเข้าหน้าอกด้านขวาสองนัด
เสียชีวิตอยู่เบาะนั่งข้างคนขับ
รถยนต์ที่เขามากับภรรยาภรรยาขับเนี่ย
เป็นโตโยต้าสีดำคันนี้นะฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ขณะเดียวกันผู้ก่อเหตุภรรยาของผู้ตาย
บอกว่าจำหน้าได้เลยเห็นชัดเจน
คือนายประเสริฐรอดดาราหรือว่าในต้นนะเขา
เขามีฉายาต้นเขากระปุก อายุสี่สิบเก้าปี
หลังก่อเหตุก็ขับรถในภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นนะฮะ
ขับรถหนีหายไปนะครับ
พันตำรวจเอกรณกรประคองศรีภูมิกับการสพท่ายาง
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุได้สั่งให้ชุดสืบสวน
กระจายกำลังออกติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
เบื้องต้นเชื่อว่าสาเหตุมาจากเรื่องหึงหวง
เนื่องจากผู้ตายกับผู้ก่อเหตุเนี่ย
เขามีแผงค้าขายอยู่ใกล้กัน
แล้วที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
นายประเสริฐมักจะเป็นคนที่มีอารมณ์หึงหวง
แล้วก็จะไปหึงเวลาที่เห็นผู้ตายเนี่ย
เขามาพูดคุยกับภรรยาตัวเอง
ถึงขั้นเคยขู่ภรรยาตัวเองว่า

นี่นะฮะนี่คือ ข้อมูลเบื้องต้นนะฮะที่ตำรวจได้มานะครับ
หลังจากก่อเหตุแล้วที่เห็นขับรถไปจากถนนที่ลงไปยิงเขาเนี่ย
ขับมุ่งเข้ากรุงเทพนะฮะตอนนี้กำลังติดตามตัวอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ คือวันนี้เนี่ยนะคะที่อาคารนิติเวชโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรี
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปคุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะ
นางนัทธนิษฐ์เดินทางไปรอรับศพสามีนะคะ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเขาลูกช้าง
ภรรยาของผู้เสียชีวิตเขาเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เธอเป็นคนขับนะคะตัวสามีเธอที่เป็นผู้เสียชีวิตก็คือนั่งเบาะข้างคนขับ
เธอก็ขับรถสวนกับนายประเสริฐผู้ก่อเหตุตอนแรกขับสวนกันแบบนี้ค่ะ
ครับเธอก็นึกในใจว่าเอ๊ะรถคันนี้สีแปลกแปลกเนอะสงสัยเป็นรถวัยรุ่นอืม
ตอนแรกสวนกันแต่สักพักรถของนายประเสริฐขับไปต่อท้ายรถเธอ
แล้วก็เบิ้ลเครื่องใส่ ตอนนั้นเธอก็ยังไม่รู้นะคะว่าเป็นรถของนายประเสริฐ
จนรถของนายประเสริฐแซงขึ้นมามาอยู่ด้านหน้า
แล้วจอดรถก็จะเป็นภาพตามที่เห็นในกล้องวงจรปิดนะคะ
นายประเสริฐเปิดประตูลงมาเธอบอกว่าพอเห็นหน้าแล้วอ๋อเลย
นี่นายประเสริฐนี่พ่อค้าน้ำปั่นที่ขายของอยู่แผงติดกันครับ
พอลงมาจากรถตอนแรกเธอบอกไม่รู้ว่าเป็นนายประเสริฐเห็นแค่รถสีแปลก
พอเดินลงมาปุ๊บเธอจำได้นะคะนายประเสริฐไปที่ฝั่งเธอที่เป็นคนขับก่อน
เธอเปิดกระจกทักทายตามภาษาคนรู้จักนะสามีเธอนอนหลับอยู่เบาะข้าง
เธอไม่ได้สังเกตนะคะว่านายประเสริฐถือปืนหรือพกปืนเอาไว้ตรงไหน
แต่สุดท้ายนายประเสริฐหยิบปืนขึ้นมายิงผ่านหน้าเธอค่ะ
ยิงผ่านหน้าเธอไปสองนัดไปโดนสามีเธอที่นอนอยู่ที่เบาะข้างคนขับ
กำลังจะยิงนัดที่สาม เหมือนปืนขัดลำกล้อง
ตอนนั้นเธอยังคิดว่าเป็นปืนอะไรเนี่ยปืนแก๊ปหรือเปล่าหรืออะไรเนี่ย
เห็นท่าทีของนายประเสริฐเหมือนอยู่ดีก็ฉุนเฉียวโมโหขึ้นมา
คือชักปืนเหมือนจะยิงเพิ่มอะค่ะเธอเห็นท่าไม่ดีขับรถเบี่ยงออกไปทางซ้าย
บอกเลยว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะยังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงเลย
เพราะอะไรนายประเสริฐถึงมายิงสามีของเธอ เพราะไม่เคยทะเลาะกันนะคะไม่มีเรื่องขัดผลประโยชน์อะไรกันนะคะ
หึงหวงก็ไม่น่าจะใช่สามีเธอเป็นคนอัธยาศัยดี
ชอบคุยอะค่ะคุยกับทุกคนไม่ได้ไปคุยเฉพาะกับภรรยาของผู้ก่อเหตุ
ก็เลยไม่รู้จริงว่ามันเป็นเรื่องของความหึงหวงจริงหรือเปล่า
ตัวภรรยาของผู้ก่อเหตุยังเคยมาปรับทุกข์กับเธอเลยว่า
ตัวนายประเสริฐผู้ก่อเหตุที่เป็นสามีเป็นคนขี้หึงมาก
ตักน้ำเลยเดี๋ยวเราขายให้เขา ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรื่องขายของไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เราเราถึงบอกเราเดาไม่ได้ว่าเรื่องอะไรถ้าคุยเล่นคุยเล่นนะก็มีเราก็คุยแฟนก็คุยเขาก็คุยแฟนเขาก็คุยกันอย่างเงี้ย ขายของก็ขายคนละประเภทไม่น่าจะเกี่ยว
จุ๋มเขาบอกแฟนเรานะก็ดีตัวเองไม่ได้มีอะไรหรอก
เสียอยู่เรื่องเดียวแหละขี้หึงเขาก็พูดแค่นี้
มันก็เหมือนคุยกันธรรมดาเขาไม่ได้มาเขาไม่ได้มาพูดบอกเราว่า
เขาอย่างนู้นอย่างนี้กับเราเขาไม่พูดเนี่ยเขาก็พูดอย่างเงี้ย
ก็เหมือนคุยกัน ปกติแต่เราอยากรู้ว่าทำไมเหรอ
มันต้องถึงขนาดเนี้ย คนเรามีปัญหาอะไรคุยกันก็ได้เนอะเออ
คุยกับเราที่ทีหรือมาคุยกับเราเนี่ยทีอะไร
คุยกับแฟนเขาแฟนเขาคุยให้เราฟังได้รู้ว่ามันคืออะไร
และนี่ค่ะคุณผู้ชมจังหวะที่ทีมข่าวของเรา
คุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตเสร็จนะคะ
กำลังจะไปที่เกิดเหตุ
ภรรยาของนายประเสริฐผู้ก่อเหตุ โทรศัพท์ไปหาภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ ครับ
นี่ค่ะจังหวะนี้แล้วนักข่าวของเราอยู่พอดี
นี่ค่ะคือภรรยาของนายประเสริฐผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
โทรไปถามภรรยาของผู้เสียชีวิต
เพื่อจะถามว่าตอนนี้ศพของผู้เสียชีวิตออกมาจากโรงพยาบาลหรือยัง
เธอกำลังอยู่กับตำรวจนะกำลังเข้ากรุงเทพ
เพราะรู้ว่าหลังสามีก่อเหตุเนี่ยสามีเปลี่ยนรถ
และมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
เธอบอกว่าเธอก็รู้ข้อมูลนี้จากตำรวจ
ตัวภรรยาของผู้ก่อเหตุบอกว่าเอาจริงเธอเองยังไม่รู้เลย
ว่าทำไมสามีเธอถึงมาก่อเหตุแบบนี้
แล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจนถึงตอนนี้สามีหนีไปไหน

ตอนนี้นะคะโทรศัพท์ของนายประเสริฐผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ภรรยาบอกว่าก็ติดต่อได้บ้างติดต่อไม่ได้บ้าง
ภรรยาของผู้ก่อเหตุบอกเลยว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะ
คิดเลยว่าสามีจะมาก่อเหตุรุนแรงแบบนี้
ใช่ไม่งั้นเขาไม่ไปถึงนู้นหรอกแล้วแล้ว
เธอโทรหาเขาเขารับไหมอะ เขาเขารับนะเขารับบ้างไม่รับบ้าง แต่โทร เหรอ
แล้วคิดว่าเขายังไงเขาจะหนีไปตลอดอย่างนี้เหรอ
แล้วจุ่มจริงจุ่มไม่รู้เลยหรอกว่าเรื่องอะไร
อะไรอย่างเงี้ย ไม่ ถ้ารู้ฉันจะฟ้องไปหมดแล้วฉัน ไม่รู้ฉันงงฉันก็นั่งนึกว่าจะมานั่งนึกย้อนหลังว่าเขามีอะไรกัน
ตำรวจเขาถามว่าเกี่ยวกับเรื่องหึงห่วงอะไรเงี้ยมันมัน มันมีเหรอ มันไม่น่าใช่
เหรอเออเพราะว่าเราก็ไม่เห็นเขาจะมาเลยเนอะ ฉันก็ค่อยได้พูดกับเขาแบบ เออ
ตัวเองก็อยู่แต่บนรถตัวเองก็อยู่แต่บนไม่ได้ลงมาคุยไม่ได้
อะไรเงี้ยเราก็เห็นเห็นกันอยู่ฉันจะสนิทกับเจ๊ฉันจะคุยกับเจ๊มากกว่า ใช่อะ
นี่ค่ะคือผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิตก็รู้จักกันสนิทสนมกัน
ภรรยาของผู้ก่อเหตุกับภรรยาของผู้เสียชีวิตเขาก็รู้จักกันเราได้คลิปคลิปนี้มาค่ะ
เราเห็นเลยว่าผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิตเขารู้จักกันขายของอยู่แผงใกล้ใกล้กัน
ก็ยังเคยคุยกันแบบ เหมือนคนรู้จักกันสนิทสนมกันปกติไม่ได้มีท่าทีว่าเขามีเรื่องบาดหมางอะไรกันเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูคลิปนี้นะคะคลิปสั้นนะคะ
ได้ภาพมาแค่นี้นะคะคือเป็นภาพในตลาดที่เขาขายของอยู่แผงข้างกัน
แล้วก็จะเห็นว่าตัวผู้ก่อเหตุนายประเสริฐนะคะกับตัวนายจันทีผู้เสียชีวิตเนี่ย
นั่งอยู่ด้วยกันคุยกันปกติ ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
มีกล้องวงจรปิดอยู่จุดเดียวเลยค่ะคุณผู้ชมก็คือตรงร้านสะดวกซื้อนะคะ
และจุดที่นายประเสริฐยิงนายจันทีมีสีสเปรย์เนี่ยค่ะที่ตำรวจฉีดวงเอาไว้
ก็คือจุดที่พบปลอกกระสุนขนาด สิบเอ็ด มอมอตกอยู่นะคะ
แม่ค้าแถวนั้นก็บอกว่าโอ้โหคนเขาคุยกัน ว่าสงสัยเป็นเรื่องชู้สาวแน่ๆเลย
ค้าร้านน้ำเต้าหู้ไปจีบภรรยาร้านขายกาแฟหรือเปล่าแต่อันนี้เขาก็คุยกันในตลาดนะคะ คือเขาบอกว่าก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นสาเหตุนี้จริงหรือเปล่าครับ
แต่เท่าที่ดูเนี่ยนิสัยของคนที่ก่อเหตุเขาก็เป็นคนใจร้อนนะ
ส่วนตัวแม่ค้าคนนี้บอกว่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ
ก็ไม่รู้นะว่าเขาเคยมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
คือต่างคนก็ต่างขายของจริงแล้วก็ไม่ได้เห็นมีใครไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับใคร
ตอนแรกได้ยินเสียงปืนดังก่อนแล้วก็นึกว่าเขาไล่นกที่แท้อ้าวพอหันไปทีเขายิงกัน รถสองคันนะนะรถเก่งสองคันเลย อีกคันอีกคันที่ตามมาได้หลังมันปาดหน้าไปนิดนึงแล้ว จอดคือจอดต่อ
ก็เรียกผู้หญิงเปิดเรียกอะเรียกกระจกอะ ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็พอผู้หญิงเลื่อนกระจกมาเหมือนคนรู้จักกันอะแล้วมันก็เลยชักปืนอะแล้วก็ยิงเข้าไปเลย ปั้งปั้งสองนัดเลยได้ยิน แล้วไม่ได้พูดอะไร ปั้งปั้ง
เสียงแล้วแหละมองไปที่บนนู้นอะบนเราเต็งเห็นไหมเออทีนี้กลายเป็นอ้าวข้างล่างมองมาอีกทีเขายิงกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยแตกตื่นก็รู้จักมาขายอยู่สองนัดเองแล้วก็ไม่เห็นอีกนะ
ก็ไม่ได้มาส่งสิ่งกัน อืมก็รู้เพียงแต่เท่านั้น
แม่ค้าอีกรายที่อยู่ที่จุดเกิดเหตุนะคะ
บอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงนึกว่าเป็นการยิงไล่นก
มารู้ทีหลังว่าเป็นลักษณะของการฆ่ากันตายนะคะ
สาเหตุก็ไม่รู้จริงว่าเกิดจากอะไรค่ะ
คิดว่าเสียงประทัดยิงแร่นกแต่เรามองไปเห็นมันไม่ใช่
ไม่มองเขาก็ขึ้นรถไปเลยก็เป็นพ่อค้าด้วยกันก็เคยเห็นอยู่นะเป็นพ่อค้า ไม่รู้เลยก็ไม่ทราบ เขามีเรื่องอะไรกัน
เขาเห็นตั้งแต่นี่หรือเปล่าไม่รู้นะ
แต่ผมเห็นตอนที่ว่าเขาจะแยกย้ายกันแล้วไง

ท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่วัดพระพุทธบาทเขาลูกช้างนะฮะ
ครอบครัวของนายจันทีเนี่ย

แล้วก็จะตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่นี่นะฮะ
ทุกคนก็โศกเศร้านะครับ
ลูกสาวคนโตนี่ร้องไห้ตลอดเวลานะครับ

ทางครอบครัวบอกว่าจะตั้งศพบำเพ็ญกุศลสามวันนะครับ
หลังจากนั้นก็จะทำพิธีชาปนกิจศพนะฮะ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ส่วนทางคดีนะครับ
หลังจากศาลจังหวัดเพชรบุรีออกหมายจับนายประเสริฐ

ตำรวจสืบทราบว่า
คนร้ายเนี่ยหลบหนีเข้ากรุงเทพ

แล้วก็ตำรวจภูทรเพชรบุรีกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ
คาดว่าผู้ก่อเหตุอาจจะหลบหนีไปกบดานอยู่ก็ได้

แต่ก็ยังให้ภรรยาเนี่ยคอยติดต่อเป็นระยะอยู่นะฮะ

ซึ่งภรรยาก็เหมือนกับที่เขาบอกกับภรรยาของผู้ตาย

เพราะฉะนั้นสาเหตุจริงตอนนี้เนี่ยก็ต้องรอจับผู้ต้องหาได้นั่นแหละ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นว่าอาจจะเป็นเรื่องของความหึงห่วงนะคะ

เพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงหรือว่ามายืนยันอะไรแล้วในตอนนี้นะฮะ